คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามข่าวกันต่อกรณีศึกวิวาทะ
ระหว่างคุณเฟี้ยวฟ้าวคุณหนุ่มกัญชัย
เพราะว่าจริงคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเวลาที่เขาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
แล้วเวลาถูกสลากนะเธอก็จะมาโพสต์
ถูกอีกแล้ว ถูกต้องจริงดิฉันเคยสัมภาษณ์คุณเฟี้ยวฟ้าว
คือคุณไฟฟ้าบอกว่าจริงเขาจะแบบว่าเหมือนกับฝันเห็นช่วงใกล้
แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรคือซื้อแล้วมันก็ถูกทุกทีเลย
แล้วก็เธอก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญเธอก็มีความเชื่อเรื่องต่างนานา
รวมถึงเรื่องของพญานาคด้วย
และทีนี้จุดเริ่มต้นที่เป็นประเด็น
ตอนที่คุณเฟี้ยวฟ้าวได้โพสต์ภาพที่แฟนคลับส่งมาให้
ภาพนี้ถ่ายอยู่บริเวณการก่อสร้างถ้ำพญานาคนะครับ
ในสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว
ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ค้างภาพไว้นี้ก่อนค้างภาพเมื่อกี้ไว้นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
แล้วคุณเฟี้ยวฟ้าบอกว่านี่ลักษณะเห็นไหมคุณ
สีน้ำตาลน้ำตาลที่ทีมข่าวของเราวงกลมให้เนี่ย
เธอบอกว่ามีคล้ายมีรูปคล้ายกับเสียญพญานาค

ครับใช่แล้วบรรดาแฟนคลับที่ติดตาม
ที่มีความเชื่อก็อาสาธุกันยาวเหยียด

แต่ทีนี้ครับมีการพูดในรายการข่าวใส่ไข่

ก็นำภาพนี้และข่าวของคุณเฟี้ยวฟ้าวมาเล่า

ก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นแค่ใบไม้แห้ง

และอีกคำหนึ่งคือเป็นเหมือนหัวหมูมากกว่า อืมอืม
ดูที่พี่หนุ่มกัญชัยเขาพูดหน่อย
บริเวณวงกลมสีแดงตรงไหนคะ วงกลมสีแดงวงกลมสีแดงไหนดูสิ
ตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็ม

ต้นไม้ใกล้เสาเข็มเธอดูดูดูดูเป็นรูปหน้าองค์พญานาค พญานาค

ขอโทษนะนี่ผมผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะ
ให้ผมดูเนี่ยผมดูไม่เป็นพญานาคผมดูเป็นหัวหมูด้วย

ไงสีน้ำตาลอม นั่นน่ะ ผมดูเป็นหัวหมูผมไม่ดูเป็นพญานาค เออจริงด้วยอะ
หัวหมูอ้าปากแงบอยู่นั่นน่ะ
คุณหนุ่มพูดไปแบบนี้นะบางคนก็บอกเออก็ดูเป็นใบไม้แห้งธรรมดา
หรือไม่ก็ดูเป็นเหมือนหัวหมูตามที่พี่หนุ่มบอก
มันก็สามารถจินตนาการหรือดูแล้วก็เห็นยังไงก็ว่าอย่างนั้น
แต่บางคนก็บอกโอ้โหทำไมไปเหมือนลบหลู่จังอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ผมเล่าข่าวนี้กันที่พวกเราเล่าข่าวนี้กัน
เพราะว่าเราจะเล่าให้ฟังทั้งสองด้าน
ว่าคุณหนุ่มกัญชัยจะว่าไงต่อเพราะว่าเราก็ไปสัมภาษณ์มานะครับ
คุณเฟี้ยวฟ้าวจะว่ายังไงต่อเราก็ไปสัมภาษณ์มา
นะครับแล้วเราพาไปดูที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์แห่งนี้ด้วย
เพราะหลายคนพอเห็นเป็นข่าวก็อยากรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
กำลังก่อสร้างอะไรบ้างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่บ้างนะครับ
คือหลังจากที่คุณหนุ่มกัญชัยพูดในรายการ
ทำเอาคุณฟ้าวเฟี้ยวหรือว่าคุณเบลพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าว
ถึงกับทนไม่ไหวโพสต์ระบายในเฟซบุ๊กอย่างดุเดือดยาวเหยียดเลย
เพื่อเป็นการปกป้องน้องสาวถึงกรณีนี้นะครับ
และยังมีการพูดไปถึงย้อนไปถึงตอนที่คุณหนุ่มกัญชัย
เคยเชิญน้องสาวไปออกรายการ
แล้วก็เหมือนแบบทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ

คือนานแล้วเหมือนกันนะมันก็เป็นประเด็นมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่คุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
วิจารณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนอื่นเขาศรัทธา
คนอื่นเขาศรัทธาแต่ถ้าคุณหนุ่มคิดเป็นอีกแบบนึง
หนุ่มไม่ควรพูดนี่พี่ชายของเฟี้ยวฟ้าเขาบอกแบบนี้นะครับ
ไม่ควรพูดหรือหัวเราะสิ่งที่คนอื่นเขาเคารพนับถือ
ค่ะ นะครับส่วนเรื่องที่เฟี้ยวฟ้าวถูกลอตเตอรี่
แล้วคุณหนุ่มบอกว่าอ้าว เวลา ลอตเตอรี่ออกทีไรเนี่ย
ชอบเอาลอตเตอรี่ที่ถูกมาโชว์
ทำไมไม่โชว์ตั้งแต่ก่อนจะออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ก่อนที่เขาจะประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอามาโชว์ไว้เลยว่าคุณซื้อคุณมี
ไม่ใช่เอามาโชว์ในภายหลังนะครับนี่อีก
เรื่องนี้นะฮะพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าไม่ควรคอรหาในเรื่องนี้เลย
ค่ะเพราะว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวก็เคยไลฟ์ตอนที่รางวัลยังไม่ออกเหมือนกันครับเออนะฮะ
ต่อมาวันที่สามมีนาคมเมื่อกี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในรายการข่าวใส่ไข่วันที่หนึ่ง มีนาคมนะ วันที่หนึ่งค่ะ
มีนาคมคุณหนุ่มกัญชัยก็นำเรื่องนี้มาตอบในรายการข่าวใส่ไข่อีกรอบ
ประเด็นการออกรายการของคุณอิมและการถูกฟ้องร้อง
การเห็นภาพเป็นภาพหัวหมูแล้วก็ยังฝากไปถึงฟ้าวเฟี้ยวพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวด้วย
บอกว่าไม่ควรจะดึงคนนับถือพญานาคมาโกรธมาเกลียดเขามารุมเขานะฮะ
เพราะตัวของเขาหมายถึงคุณหนุ่มกับมดดำก็นับถือพญานาคเหมือนกัน
ได้กราบไหว้พญานาคมาก่อนแล้วคุณมดดำก็พูดแถมไปบอกว่าเออจริงนะ
หนุ่มเนี่ยเป็นคนที่นับถือพญานาคมาก่อนแล้วมาบอกฉันไงมาแนะนำฉันอีกต่างหาก
เพราะตอนนี้คุณมดดำเขานับถือพญานาคมาก
บอกว่าการนับถือพญานาคเป็นที่มามาจากหนุ่มนี่แหละ
ถูกต้องคือติดตามได้ในคชาพาพาไปดูรายการของเรานี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็คุณหนุ่มกัญชัยก็บอกว่า
สิ่งที่พูดและแสดงความเห็นไป
เป็นการแสดงความเห็นในหน้าที่ของพิธีกรรายการ
เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนพูดในฐานะพี่ชายด้วย
เพื่อให้สิ้นข้อสงสัยสิ้นข้อคอรหาในตัวของเฟี้ยวฟ้าว
โดยได้ท้าให้นำลอตเตอรี่มาโชว์ก่อนออกรางวัลนะครับ
เหมือนคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะฮะพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย
หรือคนอื่นที่เขามีการโชว์ลอตเตอรี่ก่อนว่าไปซื้อเลขอะไรมา
ถ้าถูกก็เอามาโชว์ซ้ำโชว์ย้ำนะครับ
และถ้าถูกเจ็ดงวดติดต่อกัน

ถ้าเฟี้ยวฟ้าถูกเจ็ดงวดติดต่อกัน
คุณหนุ่มจะยอมขึ้นไปกราบพญานาคด้วยตัวเองเลย

ฟังเสียงคุณหนุ่มกัญชัยแล้วกันนะฮะ

ถ้าน้องคิดว่าต้องการให้มันสิ้นข้อสงสัย

อย่างพี่บอกไปเจ็ดวันออกมาเลยเจ็ดงวดเนี่ยออกมาเลย
ถ้าได้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปไปกราบพี่ผิดเองอะไร
พี่ก็จะบอกทั้งหมด พี่ยกได้วางได้ไง
แต่ว่าทีนี้ในเมื่อน้องเขาไม่ได้ไม่สามารถที่จะทำได้

พี่ยิ่งยงพี่ มนต์สิทธิ์
หรือทางพี่นางพี่ต่างนานาเขาก็จะลงก่อน

ตรงที่ว่าโอเคมันก็จะได้แบบมันมีการร่วมสนุกกันอะ
ถูกไหมครับเออเนี่ยฉันซื้ออันนี้นะ บางทีเนี่ย ถ้าเขาโชคดี

มันอัตราความเสี่ยงมันถามว่าอย่างที่พี่บอกในรายการข่าวใส่ไข่ไปแล้ว
ว่าความเสี่ยงมันเกิดขึ้นในมุมของการที่คุณมาบอกที่หลังเนี่ย

แต่ว่าคนที่เสี่ยงมันคือคนที่ต้องไปซื้อตามคุณ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องไปซื้อวัตถุมงคลมา
เพื่อให้นำไปซึ่งของการถูกรางวัลอะไรอย่างนี้
ซึ่งชาวบ้านเขาไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินกันสมัยนี้คือ

นะครับก็คำคำหนึ่งที่คุณหนุ่มเขาพูดตลอดเหมือนกัน
ก็คือบอกอยากให้พิสูจน์เพื่อให้ทุกอย่างสิ้นข้อสงสัย
คำของคุณหนุ่มให้สิ้นข้อสงสัยเนี่ยนะครับ
แล้วก็คุณหนุ่มกัญชัยก็ยังยืนยันบอกว่า
จริงแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้อง
น้องเฟี้ยวฟ้าวนะฮะรวมถึงน้องฟ้าเฟีย
พี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะฮะก็ไม่ได้โกรธเหมือนกัน
เพียงแต่อยากจะฝากว่าการจะพูดหรือทำอะไร
อยากให้คิดให้รอบครอบก่อนนะฮะ

คุยกับคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวนะครับ
ซึ่งคุณอิมเนี่ยนะออกมาก็เหมือนกับ

ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายมาเป็นประเด็นใหญ่โตขนาดนี้
ที่ทุกคนทำไปเนี่ยเพราะว่ารักตัวเธอทั้งนั้น

พูดถึงเรื่องการไม่โชว์ลอตเตอรี่ก่อนออกรางวัล
คือคุณอิมบอกแบบนี้ว่าตัวคุณอิมไม่ได้อยากตั้งตนเป็นคนใบ้หวย
เงินทุกบาททุกสตางค์เวลาที่ถูกรางวัลมา
คุณอิมบอกนะไม่เคยเอามาใช้เลยแม้แต่บาทเดียว
แต่จริงเหตุผลของเธอก็ฟังขึ้นนะ

ไม่อยากเอามาโชว์ก่อนว่าเลขอะไรเลขอะไรเดี๋ยวคนซื้อตามอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะทีนี้คุณคือคุณอิมเขาก็บอกนะ
บอกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาไม่ได้เอามาใช้
แต่ว่าก็จะเอาไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลย
ทีนี้ประเด็นกับพี่หนุ่มคุณอิมจะยังไง
ตอนนี้ยังยังรู้สึกขุ่นมัวในใจหรือเปล่าเอาเดี๋ยวฟังเธอตอบค่ะ ครับ ติดต่อหนูมาได้เลยหนูรักพี่เหมือนเดิมหนู หนูไม่มีอะไรกับพี่พี่ชายหนูก็ไม่มีอะไรกับพี่หรอก เขาคงเป็นคนโผงผาง พี่หนุ่มจ๋าพี่มดดำจ๋า
ไม่มีใครคิดร้าย ไม่มีใครคิดไม่ดีกับพี่ หนูรักพี่จริง ๆ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หนูเข้าใจ
ที่พี่ทำคือไม่มีอะไรเลยหนูถึงเข้าใจโมเมนต์ความคำว่าพี่ชายทั้งสามคนอะ

แต่แสดงแล้วแต่รูปแบบกันไป

ก็ดูซอฟต์เลยนะพี่หนุ่มจ๋าพี่มดดำจ๋า

จริงนะน่าเชิญคุณอิมมาออกข่าวใส่ไข่นะ

ว่าจริงจุดที่เขาแบบว่ามีปัญหาเหมือนกับจะโต้กันผ่านสื่อ

คือถ้าในข่าวใส่ไข่ของเรานะ
ข่าวใส่ไข่ของเราออกหกโมงเย็นของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ถ้ามีคุณหนุ่มคุณมดดำคุณรถเมย์ที่จัดประจำอยู่

ฝ่าอุปสรรคคำวิจารณ์มาเยอะเหมือนกันนะ
ช่วงที่เธอไปเกี่ยวพันกับเรื่องความเชื่อ
แล้วก็เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ

เราไปขึ้นสำนักปฏิบัติธรรมกันบ้างดีกว่า
เพราะพอเป็นข่าวออกมาหลายคนก็สำนักนี้อยู่ที่ไหน
บางทีอยากไปกราบไหว้จังอยากไปร่วมทำบุญ
เขาสร้างอะไรกันอยู่อยากไปร่วมบุญด้วย
ดีเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแนะนำกันตรงนี้ละกันนะ
สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมเทศประธานพรโพธิสัตว์

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่เยอะแยะเลยนะคะ
อย่างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าของโลก
นี่ค่ะคือเป็นองค์ที่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าว

ใช่ค่ะ สวยนะองค์สวยมากแล้วดูพญานาคสิสวยมาก
เยอะมากเลยนะคะงานละเอียดเลยแหละ
ไม่แค่นั้นนะคะก็ยังมีองค์เท้ามหาพรม
เจ้าแม่กวนอิมสารพ่อปู่เวียงด้ง
สารเจ้าปู่ขุนน้ำสารแม่ย่าธานี
ที่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าวและคุณเบลฟ้าวเฟี้ยว
ไปถ่ายคลิปหลังจากที่ได้รางวัลมางวดล่าสุดนี่แหละ
ซึ่งที่สารเจ้าแม่ธานีเนี่ยก็กำลังก่อสร้าง

แล้วก็กำลังสร้างองค์พญานาคเก้าเซียนด้วยเนี่ยแหละนะคะ

ตรงถ้ำจำลองน่าจะก่อสร้างอลังการเหมือนกันนะ
ถูกแล้วคือจุดนี้ชาวบ้านนะคะ
คนงานเกาะสร้างเขาบอกว่าเจองูเขียวลักษณะที่เขาว่ากัน

คือคนงานบอกว่าเจองูเขียวเห็นงูเขียวอยู่บ่อยครั้ง

คือเขาบอกว่าหนังของงูเขียวเนี่ย
มันเขียวแล้วก็เหลือบดำระยิบระยับเลย
อารามคือเขาก็คาดเดาว่าเออเหมือนพญานาค
หรือไม่ก็เป็นสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
แต่ว่าพอไปบอกคนอื่นคนอื่นมาตามหางูเขียวหาไม่เจอ

เขาก็เลยบอกว่าคือมันเป็นความเชื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ

เรามาก่อสร้างพญานาคแล้วก็ท่านก็อนุญาต
ได้โพสต์เชิญชวนให้คนบูชานาคบ่วงบาทรุ่นเปิดขุมทรัพย์
ก็มีทั้งแบบสร้อยคอนาคบวงบาทนะฮะ
แล้วก็กำไรมือข้อมือนาคบ่วงบาทนะครับ
บอกว่ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
โดยนาคบ่วงบาทรุ่นเปิดขุมทรัพย์มีสามมวลสารสำคัญ
ก็คือมวลสารจากแร่เหล็กน้ำพี
มวลสารจากพ่อปู่ชีวะชีวกโกมารพัฒน์นะฮะ
แล้วก็หินที่ร่วมสร้างพระพุทธเจ้าทันใจ
องค์ที่๑๐๙ที่เธอสวมใส่อะไรกันอยู่
เธอก็เชิญชวนในการที่จะร่วมทำบุญนะ
เผื่อใครที่บอกว่าอยากได้เป็นสิริมงคลนะ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วแต่บุคคลแล้วกัน
แต่ว่าโอ้โหเห็นงานก่อสร้างปฏิมากรรมสวยงาม